ทุกวันตื่นมาฉันติดยังฉันเป็นยัง
คือมันมีคำถามแบบนี้ขึ้นมาสำหรับทุกคนตลอดเลย
มีอาการปวดคอนี่ตกหมอนหรือเป็นโควิด

ตกหมอน ไม่ได้เป็นโควิดจริงๆ

แต่ว่าถ้าอยู่บ้านเนี่ยอย่าไปให้มันตัวเองเครียดมาก

หลายคนอาจจะเอาล่ะเป็นเวลาดีโอกาสดีที่เราจะแต่งบ้าน

อย่างคุณลุงคนหนึ่งอยู่จังหวัดพยาวนี้นะคะ
เขาใช้รังนกเอามาแต่งบ้าน
อยากเห็นไหมคะว่าแต่งออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนไปดูเลยจ้า
นี่ไงคะคุณผู้ชม
มาที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ทับห้า ถนนศรีจอมเรืองตำบลเวียงอำเภอเมืองพะเยานะคะ
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็จะแบบเอ๊ะหันควับกลับมาดูไว้บ้านหลังนี้
ทำไมมีนกมาทำรังอยู่เยอะแยะ จริงไม่ใช่ค่ะ
เจ้าของบ้านคือคุณลุงมานิดจุนเจริญ บอกว่านี่คือการแต่งบ้านสไตล์ของคุณลุงมานิด
ไปเอารังนกกระจาบหรือชาวบ้านภาคเหนือเนี่ยจะเรียกกันว่ารังนกช่อฟ้า
เอามาแต่งบ้านเอามาแขวนเอามาห้อยตามคานตามขื่อต่างแบบนี้
ลุงบอกว่าจริงรังนกเหล่านี้ลุงสะสมเอาไว้นะ
ไม่ได้ว่าไปทำร้ายไปทำลายนกไปฆ่านกไปแย่งรังมาไม่ใช่
คือมันก็มีรังธรรมชาติที่มันไม่มีนกอยู่แล้ว

ลุงบอกว่าการที่ลุงแกไปเห็นรังนกกระจาบ
ที่ปล่อยร้างห้อยอยู่บนต้นไม้เนี่ย
เห็นว่าแบบเออมันก็สวยงามดี
แต่ละรังก็มีรูปทรงแตกต่างกันไป
ถ้าหากปล่อยเอาไว้ตามธรรมชาติถูกแดดถูกลมถูกฝน

ลุงก็เลยเอาเป็นว่าขอเก็บมาประดับเอาไว้ที่บ้าน
เริ่มเก็บทีละรังสองรังผ่านไปสามปี
ตายนับเร็วแล้วตอนนี้เป็นร้อยรังค่ะคุณผู้ชม
มันไม่ใช่แค่ว่าลุงคนเดียวที่สนใจนะคะ
มีคนมาขอซื้อแล้วด้วยเหมือนกัน เฮ้ยดูสิมีคนชอบเหมือนกัน แต่ลุงบอกว่าไม่ขายนะครับ ครับ เหรอ
ต้องการจะอนุรักษ์รังนกกระจาบเอาไว้
ให้ลูกล้านเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ดู
คือไอ้นกแบบนี้เนี่ยนะอย่างหนึ่งที่มันเป็นศิลปะคืออะไร
รังมัน ลักษณะมันจะแตกต่างมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันเองนะไม่เหมือนกัน ใช่
บ้างทรงรีบ้างทรงคล้ายกับหมวกรือสีบ้าง
แบบนั้นนะคุณผู้ชมดูสิคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงก็เลยอยากจะเก็บเอาไว้
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าหาดูยากจริง
เพราะระบบนิเวศมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะเรื่องของธรรมชาติมันก็ไม่เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวบ้านคุณลุงอยู่ที่ตำบลเวียง
จังหวัดพยาวไม่ต้องสงสัยแล้วก็ไม่ต้องมาขอซื้อด้วย
ลุงไม่ขาย ลุงมาประดับเอาไว้ ไม่ได้ร้านขายรังนกนะคะ
แต่ถ้าอยากจะไปดูไปศึกษาหาความรู้รูปทรงต่างวัสดุเป็นยังไง
ก็ไปได้แต่ช่วงนี้อาจจะต้องห่างหน่อยละกัน
อย่าไปกันทีแวะเวียนไปทีละคนสองคน
ถือว่าเป็นการผ่อนคลายความเครียดหรือว่าใช้เวลาในช่วงนี้แล้วกัน
ได้อยู่อะไรกับธรรมชาติมันก็ทำให้เราผ่อนคลายเนอ